เมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมานะคะเกิดเหตุระทึกค่ะ
เป็นหอพักสามชั้นมีทั้งหมดประมาณสามสิบห้องได้นะคะ
อยู่ที่จังหวัดสมุทรสาครค่ะมันซุดตัวลงมา
ลักษณะการซุดตัวคือถอยหลังลงไปนิดนึงเนี่ยนะคะ
ช่วงเวลานั้นมีคนพักอาศัยอยู่นะคะกล้องวงจรปิดในหอพักมันมีหลายมุมบันทึกภาพไว้ได้
และช่วงที่มันซุดตัวลงมาคนหนีตายจ้าละวันเลยนะคะ
นี่เป็นมุมแรกก่อนเนี่ยค่ะซุดตัวลงมาแบบนี้
ด้านซ้ายที่เป็นขาวดำนี่คือด้านหน้านะด้านหน้าของหอพักจะเห็นว่ามันเหมือนซุดถอยหลังไปสักนิดนึง
ส่วนด้านขวาเนี่ยจะเป็นภาพภายในอาคารนะคะ
พอมันซุดตัวเสร็จเรียบร้อยมีบางคนเขายังอยู่ในห้องอยู่
ร้องขอความช่วยเหลือและคนที่อยู่ด้านนอกก็พยายามช่วยเหลือเขาเนี่ยนะคะ
และช่วงที่มันซุดตัวเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นนะทุกมุมเลย
ฝุ่นปูนมันฟุ้งออกมาตามรอยแตกของอาคารนะคะ
คนที่ไม่ได้อยู่ในห้องเอาวิ่งหนีได้โดยสะดวก
แต่คนที่อยู่ในห้องเนี่ยค่ะก็ต้องให้คนอื่นเข้าไปช่วยแบบนี้เนี่ยนะคะ
คือพยายามเปิดประตูพยายามดึงลูกกรง
แต่ว่านึกสภาพนะคะเวลามันซุดเนี่ยวงกบมันจะถูกบีบอัด

ใช่มันทำให้เปิดไม่ได้ต่อให้ยื่นมันจะมีช่วงนึงเขายื่นกุญแจมาให้
กุญแจมาให้มันก็ยังเปิดไม่ได้อยู่ดี
ผู้ชายคนนี้ที่จะช่วยเพื่อนเนี่ยนะคะต้องตัดสินใจใช้เท้าถีบค่ะ

พอประตูพังมันก็เป็นช่องโหวเล็กด้านล่างเนี่ยนะคะคนในห้อง
ค่อยคลานออกมาเนี่ยคลานออกมาได้แล้วนะคะเนี่ย

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หอพักป้าเยี่ยม
ชื่อป้าเยี่ยมนี่คือชื่อเจ้าของพักหอพักจริงนะชื่อป้าเยี่ยมเนี่ยนะคะ
เป็นหอพักสูงสามชั้นมีสามสิบห้องมีคนอาศัยอยู่ยี่สิบเก้าห้องเกือบเต็มอะอยู่ในตำบลพันท้ายนรสิงห์อำเภอเมือง
ตัวอาคารเอียงไปด้านหลังด้านหลังมันเป็นบ่อน้ำไม่มีบ้านของประชาชนด้วยส่วนผู้ที่พักอาศัยเกือบหกสิบคน
หนีออกมาอยู่ข้างนอกได้สำเร็จ
ไปถามคนที่อยู่ในเหตุการณ์นะคะคนหนึ่งเนี่ย
ชื่อนายพนมไพรขันอาสาเขาเล่าให้ฟัง
ถ้าดูภาพจากกล้องวงจรปิดคุณพนมไพรเนี่ย
จะนั่งอยู่ท้ายรถกระบะนะ
เขานั่งอยู่ด้านท้ายรถกระบะซึ่งจอดอยู่ที่ด้านหน้าอาคาร
เขาบอกก่อนเกิดเหตุได้ยินเสียงคล้ายปูนลั่น
เปรี้ยเปรี้ยสองถึงสามครั้งจู่จู่ค่ะ
อาคารซุดตัวลงมาเลยเขาบอกมันเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาผมเลยเนี่ย
คุณพนมไพรจะเห็นว่าเขานั่งอยู่ที่กระบะด้านหลังเนี่ยนะคะ
ตัวเขาเองค่ะตกใจอยู่แป๊บนึงเนี่ยนะคะ
พอเช็คว่าแฟนตัวเองน่ะอยู่ห้องหมายเลขยี่สิบอยู่ชั้นสอง
แน่ใจแล้วแฟนอยู่ในห้องขึ้นไปช่วยแฟนค่ะ
ด้วยการถีบประตูออกมาเช่นเดียวกับคนอื่นฟังเสียงคุณประนมไพรค่ะ
นี้ผมก็วิ่งขึ้นชั้นสองก็ไปทุบเอาห้องแฟนก่อน
เพราะว่าออกไม่ได้กันสักห้องเลย นี่ก็ทุบทุบไป
ก็ให้เอาคนฝั่งนี้ออกแล้วก็น้องวิ่งขึ้นไปอีกสองสามคน
ไปทุบเอาข้างบนแล้วก็ชั้นสองเพราะว่าฝั่งนั้นมันยังออกได้
เปิดประตูได้เขาก็วิ่งออกก่อนให้เคลียร์
เคลียร์คนก่อน ผมก็บอกว่าเรียกว่าให้เคลียร์คนก่อน
เดี๋ยวค่อยเคลียร์รถเดี๋ยวค่อยเคลียร์ของ รถผมน่ะ
เอาออกคันที่สุดท้ายเพื่อน ว่ารถผมติดมอไซค์ล้มอยู่นี่
สี่ห้าคัน ก็กองกันอยู่เนี่ย อืม ค่ะ ซึ่งทุกคนก็ออกมาได้ปลอดภัย
ครับ เจ็บนิดเดียวยันประตูครับ แต่พี่ขาเจ็บนี่โดนอะไร
กระทืบประตู ก็ไปเอ็กซเรย์มาแล้วก็ไม่เป็นไร ปลอดภัย
เหตุการณ์เกิดขึ้นคืนวันพุธนับจนถึงวันนี้
โดยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปดูหรือยังนะคะเข้าไปดูบ้างแล้วนะคะ
โดยให้ข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับตัวโครงสร้างอาคารหลายคนสงสัยมันถล่มลงมาแบบนี้
มันซุดลงมาแบบนี้เกี่ยวข้องกับโครงสร้างหรือเปล่าทางวสทเองนะคะบอกว่า
ไม่เกี่ยวกับโครงสร้างอาคารเพราะมันยังคงมีความแข็งแรงอยู่
แต่สิ่งที่ไปพบก็คือตัวอาคารด้านหลังมันมีการเคลื่อนมาทั้งหลังเลยนะคะ
เลื่อนมาที่ด้านหลังน้ำหนักอาคารมันถ่ายลงไปในดิน
นั่นหมายความว่าปัจจัยที่มันทำให้เกิดการทรุดตัวคือการอ่อนตัวของดินและระดับน้ำ
ซึ่งอยู่ในหนองน้ำด้านหลังมันลดลงอาจจะไปมีผลกระทบได้
ส่วนการจะทราบสาเหตุที่แน่ชัดจะต้องขุดดินตรวจเสาเข็มตรวจรากฐาน
ก็ต้องใช้เวลาอยู่เหมือนกันนะคะทางวิศวกรรมสถานบอกแบบนี้นะคะ
จากวิศวกรรมสถานที่ลงพื้นที่ตรวจสอบแล้วทางจังหวัดว่ายังไงบ้างนะคะ
ลงพื้นที่เหมือนกันไปตรวจสอบเหมือนกันนะคะ
พบว่าอาคารแห่งนี้หอพักสามชั้น
ขออนุญาตการก่อสร้างถูกต้องนะหลายคนมองว่าเอ๊ะ
ไม่ถูกต้องหรือเปล่าไม่ได้คุณภาพหรือเปล่าถูกต้อง
ขออนุญาตถูกต้องตั้งแต่ปี๕๗
ก่อสร้างแล้วเสร็จห้าเก้าก็คือก่อสร้างสองปี
นอกจากนี้นะคะท่านรองผู้ว่า
สั่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบหาสาเหตุให้ได้ภายในสองวัน
โดยระหว่างนี้นะคะยังไม่สามารถอนุญาตให้ใครเข้าไปภายในอาคารได้เด็ดขาดนะคะ
ส่วนคนที่อาศัยอยู่ในหอพักแห่งนี้หกสิบคน
หลายคนมองเกี่ยวกับเรื่องของการเยียวยา
การที่อาคารมันซุดตัวลงแบบนี้เขาไม่มีที่พักที่อยู่อาศัย นั่นสิ

เยี่ยมคือเจ้าของหอพักนะใครไม่เยียวยาป้าเยี่ยมบอกเยียวยาเอง
ให้เงินเกี่ยวกับเรื่องของเป็นปัจจัยเบื้องต้นในแต่ละวันนะ
วันละสี่ร้อยบาทนะคะส่วนใครที่จะไปหาห้องเช่าต่าง
ก็ใช้เงินป้าเยี่ยมนี่แหละไปเช่าห้องก่อนได้
ใจถึงพึ่งได้มากค่ะ เยี่ยมสมชื่อจริง เยี่ยมสมชื่อ นะฮะ